โจหัวเกลียนน่าจะขาสั้นนะครับโจพวกนี้ทำอะไรกัน

โอเควัยรุ่น มากันได้ไงเนี่ย
มาได้ไงวะสุดยอด
ฉันอยากถามคำเดียวกันเลยค่ะมาได้ไงนะ มาไงเนี่ย เออ
มายังไงแล้วจะไปต่อยังไงลูก โอ้โหกี่คนอะกี่คนอะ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
๔คนนั่งห้อยขา๑คนยืนโชว์ลวดลายนะครับไม่กลัวตายทั้งหมดที่อยู่บนทางหลวงไปแบบนี้ประมาณ๔กิโลเมตรได้ดาวเอ้ยอุ้ยตายล่ะเออเออเออเดี๋ยวเดี๋ยวรถรถที่เห็นที่ฉันเห็นเหมือนมีป้ายอะไรข้างข้างรถโอ้มคล้ายกู้ไพป่ะหรือน่าจะเป
ธรรมสถานสงเคราะห์ศรีคิ้วเป็นคนถ่ายคลิปเอาไว้ได้หลังจากนั้นเนี่ยดูแล้วพี่เขาบอกว่าเด็กน่าจะประถมอยู่เลย
ชั้นประถมโอ้ทำไมขี่รถหวาดเสียวจังนะลูกคือขี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นไปตีคู่หนึ่งจะถามสองจะเตือน หันไปเด็กยกนิ้วโป้งให้เอ้ยพี่ เจ๋งป่ะพี่ผมเจ๋งป่ะ เออพี่ผม เจ๋งป่ะนะฮะนี่แหละครับไม่ฟังด้วยคำ ค่ะ กดไลค์กดไลค์ เออ

เป็นเด็กดี อ๋อเป็นเด็กดีให้ไปซื้อน้ำปลาก็ก็เป็นเด็กดีก็ไปไง ครับอืม